มาสบายนะ

จะบ้าเหรอ

โอ้ย

นี่หอนหมาหรือเปล่า

ใช่ต้องปรับปรุงตรงไหนมั่งคะ

คู่จิ้นสายวายที่ฮอตมากในโลกโซเชียลค่ะ

โอ้ย
เสียงกรี๊ดเรียกได้ว่าสตูแทบแตกเลยนะคะ

มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบนี้ค่ะ
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
อันนี้เจอบ่อยมาก

พวกกลิ่นกลิ่นพวกนี้มันจะราคาสูงป่ะพี่

ไม่แน่ใจว่ะเอาจริงไม่แน่ใจ
งั้นยอมใช้ตัวช่วยดีกว่า

ให้แพงที่สุด เดี๋ยวพี่เป๊กตัดอันที่แพงออกให้หนึ่งอัน

น้ำยาขจัดท่อตัน หนึ่งพัน มิลลิลิตร

คุณตอบว่ากล่องดูดความชื้นถูกที่สุดนะคะ

สเปรย์ดับกลิ่นสัตว์เลี้ยง

และ กล่องดูดความชื้นยี่ห้อฝ่าเซนราคาอยู่ที่

ถ้าแพงกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะกลับบ้านมือเปล่าทันทีค่ะ

ถูก

เฮ้ยเท่าไหร่อะ

ก่งมาก เก่งจริงเก่งจริง เก่งมากน้อง
จากมันดูดความชื้นแล้วมันดูดอย่างอื่นได้ไหมครับ?

ยกครั้งที่แล้ว อ่าดีนะคะผ่าน
ข้อที่สี่ค่ะตอนนี้มีเงินสะสมแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้า

ต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

นักไม่ใช่อายุเยอะแล้วมานั่งแก่ไปวันๆนะนะ

เอางี้เดี๋ยวฉันถามน้าเลย อะไรกัน

สมมุตินะถ้ามีคนให้เงินนะล้านหนึ่งเนี่ย

เออ เหลือแต่หัวแต่ตัวไม่เหลือแล้ว

ไปไหน เอ้านะผมเก็บแบงค์พันดิ

มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสอง เรา ฮัลโหล พูดไทยเถอะ Hey my friend.
ไมเกรนด้วย ขี้เกียจอม
Friend. Hey you. อะไร

ทำไมไม่ออกไปเปิดหูเปิดตากันบ้าง

ขอดูหน่อย มารับเลยนะค่อมนะ

ซื้อมาเฉพาะบุคคล รู้ว่าน้าชอบอะไร เหรอ

น้าใกล้แล้ว ก็เลยซื้อนี่มาฝาก
อะไรอะ นี่ ขนมจาก

บอลไม่ต้องไปแย่งอันนี้เอามาฝากบอล

รู้ใจอะหอยเสียบดองอะ
ขวดเดียวมีตั้งหลายหอยเห็นไหมล่ะ

สบายเลยทีนี้ไม่ต้องตะเวนขับรถแล้วดึกดึกดื่นดื่น
ชอบไปหาซื้อเอง

ของพี่อะไรอะ ของผม
ปลาทูหอมเค็ม อะไรอะ ไอ้โกหก

จ่ายตังค์มาเลย อ้าว จ่ายตังค์อะไรอะเออ

ซื้อมาฝากเหรอ ก็ซื้อมาฝากแต่
ไม่ได้ซื้อมาให้ เออมันยังไง
วะ ซื้อมาฝากแต่ไม่ได้ซื้อมา

ฝากก็ให้อะ อะโอเคถ้าซื้อมาฝากราคาเท่าไหร่ เอ้าราคาไม่เท่าไหร่หรอกเออ เท่าไหร่วะจำไม่ได้ ดูท่าทางอัน

ไม่เขาคิดตังค์รวมกันเลย อะ นะ หอยผมถูกสุด ฮะ อัน
สุด
ของฝากจากหนองมนเชิญทางนี้ค่ะ โอ้ปลาที หอยเสียบ จาก นี่ ไปแบบไมเคิล แวบแวบ นี่ไมเคิล มา โอ้ไมเคิล ไมเคิลปาก
อยู่เนี่ย นี่หอยเสียบไม่น่าแพงจะไปคิดเยอะบอก
เลย มันขึ้นตามธรรมชาติ แล้วดองว้ายง่าย มันขึ้นตามธรรมชาติ ดองน้ำปลา
เนี่ยหนมจากเนี่ยเท่าไหร่แล้วไหนจะใบ

อีก โอ้โหไม่ได้แพงอะไรเนี่ยถูกสุดแล้วเนี่ย หนังยางมันจะเส้นเท่าไหร่วะ เฮ้ยอย่าอันเนี้ยถูกสุด หนังยางอีกถูก นะแม็กอีกอย่ามา อย่ามา

อันเนี้ยถ้าเขาไม่ทำปลาเค็มมันก็จะเน่าเสีย
คิดดูเด็กของกำลังจะทิ้งอยู่แล้ว

อันนี้ ถูกกว่าอันนี้ถูกกว่า ใช่ ของผมถูกกว่า

ระหว่างปลาเค็มกับหน้าระเบิด
อันไหนมันถนอมอาหารมากกว่ากันน่ะ

ค่ะเอออันนั้นไม่ใช่ฮะนั่นโบท็อกซ์ ค่ะ เหรอ เอาสงสัยไปฉีดผิดร้าน แต่อันนี้ถูกสุด ผมถูกกว่า ของผมถูกกว่า อันนี้ถูกสุด ผมจากถูกสุด อันนี้

ที่หนองมนแล้วกันนะ ไ ป โอเค โอเค โอเค โอ เค โอเค กลับด้วยนะ
ไหมเนี่ยจับด้วย ปวดหัว ต้องอยู่ก่อน ปวดหัวทั้ง
เงินรอคุณอยู่หอยเสียบขนม

พ็คสามตัว ผมมีความเชื่อครับผมมีความเชื่ออะไรที่เป็นเนื้อเนี่ย ราคามา อ่า

เสมอ เนื้อสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยจะแพงเสมออะไร อันนี้
ต้องอยู่ก่อนปวดหัวทำไมเงินรอคุณอยู่
ใช่ คุณครับ แล้ว อะไรอร่อยสุดครับ แต่กระบวนเออผมรู้ อะไรอร่อยสุด เขาตอบกันว่าคุณครับดิฉันเหมือนยืนเป็นส่วนเกินตรงนี้ เอาเอา เอางานก่อนเอางานก่อน ตอบข้อสองครับ ตอบเลยครับ ครับ ตอบเลย ตอบเลยเหรอ อะถ้าตอบแบบนี้เดี๋ยว
เฉลยอันอื่นค่ะ พี่เฉลย
หอยเสียบดอกหนึ่งขวดของฝากจากหนองมนราคาอยู่ที่
สุดท้ายขนมจากต้องถูกสุดนะคะ
ขนมจากสามมัดของฝากจากหนองมนราคาอยู่ที่
ถ้าหกสิบก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ
และขนมจากสามมัดนี้ราคาอยู่ที่

ฉลุยมากตัวช่วยไม่ได้ใช้เลย
ผ่านข้อห้ามาได้แบบ กล้วยกล้วย กล้วยเลยนะครับ

เลยนะคะตอนนี้ผ่านข้อห้ามมาแล้วค่ะ
รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท
คุณแม็กคุณตูนคะ
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มมูลค่าเป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

ค่อยๆค่อยๆอ่า เยี่ยมมาก

ของผมก็หอยหลอดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นน้ำปลาพริกเออขนาดเจ็ดกรัม อะ
แล้วแพ็คหนึ่งนี่มีตั้งห้าสิบซองนะ เอออย่าแกะอย่าแกะเดี๋ยวเห็นราคา

อย่าแกะเออเดี๋ยวมันของเขิงหล่นลงมา

น้ำปลาพริกนะสำเร็จรูปเนี่ยหอมน้ำปลาแท้และพริกรสเผ็ด

คุณคะนี่คือคำถามข้อที่หกค่ะมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์น้ำปลาตาหอยหลอดทั้งสามแบบนี้ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

ผม ค่ะ หอยโชคโชนค่ะ น้ำปลาตาหอยหลอดวันนี้มีมาให้เลือกสามแบบ

หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเซลฟี่กับหน้าจอค่ะ
ท้ายรายการเป๊กมีของรางวัลแจกให้คุณผู้ชมที่รักนะคะเอาล่ะคุณข้อที่หกถ้าตอบถูก เจ็ดและแปดเงินหนึ่งแสนรอคุณอยู่กับ
ช่วยที่เหลืออีกหนึ่งตัวช่วยบอกเลยนะว่าระยะเนี้ยไม่ค่อยมีใครมาถึงข้อนี้ได้ง่ายๆ จริงเนี่ยตอนเนี้ยถ้าตอบถูก สามหมื่นห้าพัน บาทฉลุยจริงเหรอฮะ
อันนั้นอันนั้น เนี่ย ใช่ผมว่าแพงที่สุด ตัดสินครับ
คิดว่าแบบซองแพงสุด เพราะว่ามีพริก ใช่ มีพริก
มีพริกไม่พอมันมันพลาสติกทุกซองเลย อะใช่ มัน ใช่แพ็กเกจมันแพงกว่าอยู่แล้ว ทุก ซอง แพ็กเกจเขาเป็นแบบ นั้น
งั้นในใจคุณเหลือขวดแก้วกับขวดพลาสติกในจำนวนปริมาณที่เท่ากัน
ผมว่าขวดแก้วครับถูกกว่า
พี่มันเป็นแก้วเลยนะพลาสติกก็ต้องถูกกว่า ไม่ไม่
แก้วเนี่ยนะเขา สามารถรีไซเคิลได้ ใช่ตอนนี้ตัวช่วยที่เหลือคือตอบได้สองครั้ง สามารถใช้ได้เลย อะเอาไหมตัวช่วย ยังไง คึกคักคึกคักเอาตัวช่วยมาให้พี่เอา การ์ดมา และตัวช่วยตัวสุดท้ายค่ะของคุณแม่คุณตูนผมผมปวดหัวแล้วครับ ใช้เลยครับใช้ ตัวช่วย ครับ
นะคะคือสามารถตอบได้สองครั้ง หมดแล้วนะตัวช่วย คุณสามารถตอบได้สองครั้งคุณจะตอบอะไร คุณว่าอันนี้ไม่ใช่แน่นอนใช่ไหม โอเคครับ อืม ไม่ใช่ คุณถ้าคุณตอบสองครั้งแล้วอันนู้นถูกสุด เสร็จเลยนะ เสร็จเลยนะ เกม จบ เกมจบ โบเบ๋เลย จบใช่ผมก็มั่นใจ ผม มั่นใจไม่ใช่หรอก อืม

งั้นเป๊กจะเฉลย อันที่หนึ่งค่ะ
น้ำปลาแท้ตาหอยหลอดขวดแก้วเจ็ดร้อยมิลลิลิตรราคาอยู่ที่

เฮ้ยราคาดีนะ ใช่ ใช่ครับขวดใหญ่ด้วย
ส่วนอันที่สองนี้ค่ะน้ำปลาแท้ตาหอยหลอด
ขวดพลาสติกเจ็ดร้อยมิลลิลิตรเท่ากับขวดแรกเลยค่ะ

สิบ เฮ้ย ไหม

แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
คุณอันนี้ถ้าไม่แพงสุด

หมื่นห้าพัน เรียบร้อยกลับบ้านมือเปล่า
เอาล่ะน้ำปลาแท้ตาหอยหลอด
แบบซองค่ะเป็นน้ำปลาพริก
ซองละเจ็ดกรัมแพ็คห้าสิบซอง

จะแม่นราคาน้ำปลาเค็มหรือเปล่า
หรือข้อนี้จะต้องโบกมือลากันไป
ลุ้นกันช่วงหน้าครับ
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา